ในตอนนี้คงจะต้องส่งกำลังใจไปเชียร์ทีมฟุตบอลทีมชาติไทยกันให้มากนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ค่อนข้างเป็นที่แน่นอนแล้วว่าเขาจะก้าวขึ้นมาเป็นเลขาธิการสหประชาชาติคนใหม่
อดีตผู้นำโปรตุเกสและข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติคนนี้
ได้ให้ความสำคัญกับการป้องกันสิ่งที่จะคุกคามสันติภาพโลก
รวมทั้งเน้นย้ำถึงปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศและความไม่เท่าเทียม
ท่ามกลางความหวังนะครับว่าเขาจะสามารถทำหน้าที่นี้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ She or he must be.
ชายคนนี้กำลังจะเป็นหนึ่งในบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก
หลังดำรงตำแหน่งนี้มาแล้วสองสมัยเป็นเวลาสิบปี
การประกาศของนายวิทาลีเชอร์กินทูตรัสเซียประจำสหประชาชาติ
ในฐานะตัวแทนคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ
ให้นายกูเตเลสเป็นว่าที่เลขาธิการยูเอ็นคนล่าสุด
ถือเป็นคำยืนยันที่ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่า

โดยก่อนหน้านี้ชื่อของนายกูเตเลส
ก็มีคะแนนนำผู้สมัครคนอื่น

ได้คะแนนเสียงสนับสนุน สิบสาม เสียง

จากสมาชิกถาวรคณะมนตรี
ความมั่นคงแห่งสหประชาชาติทั้งห้าชาติ

เป็นอดีตนายกรัฐมนตรีโปรตุเกต
ก่อนได้รับเลือกให้เป็นข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัย

ที่เคยมีอยู่ราว สามสิบแปด ล้านคน
เมื่อเขาเข้ารับตำแหน่งในปี สองพันห้า
เป็นกว่า หกสิบ ล้านคนเมื่อปีที่แล้ว

นับตั้งแต่สิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง
นายกูเตเลสประกาศตั้งแต่วันแรก
เขาจะดำเนินมาตรการเพื่อป้องกัน
ในสามประเด็นสำคัญของโลก
นายกูเตเลสบอกว่าสิ่งที่เขาจะทำ
คือเรื่องของการป้องกัน ป้องกัน และป้องกัน

ซึ่งองค์การสหประชาชาติต้องจ่ายงบประมาณราวร้อยละ

และสร้างสันติภาพในพื้นที่ที่ไม่มีสันติสุข
นอกจากนี้เรายังเห็นผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศ
รวมทั้งปัญหาความไม่เท่าเทียม
และการพัฒนาที่ไม่ทั่วถึงในหลายพื้นที่ของโลก
ซึ่งเขาบอกว่าทั้งสามปัญหาเป็นภารกิจหลักที่จะต้องป้องกัน
สมาชิกคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ

ที่มีประสิทธิภาพและแข็งแกร่งมาก

จะถูกส่งไปยังที่ประชุมสมัชชาใหญ่สหประชาชาติ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ประเทศ

หากผ่านการรับรองเขาจะได้เป็นเลขาธิการสหประชาชาติ
เริ่มวาระทันทีในวันที่หนึ่งมกราคมปีหน้า
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน